เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวของความใหญ่หน่อยนะคะผักและผลไม้แปลกใหญ่เนี่ยมันมีเยอะมาก
คุณผู้ชมท่านไหนชอบกินผักผลไม้บ้างยกมือขึ้น
เพราะตลอดข่าวจะพาไปดูผักผลไม้ที่มีขนาดไม่ธรรมดา
เพราะเป็นผักผลไม้ไซยักษ์แต่ละชนิด
จะใหญ่และยักษ์ขนาดไหนไปดูกันเลย
เริ่มที่ผักกันก่อนผักไซสยักษ์ชนิดแรก
คือแตงกว่ายักษ์หนักเกือบสองกิโลกรัม

แม่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นแตงกว่า
ที่มีขนาดยักษ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยล่ะครับเนี่ย
เจ้าแตงกวาไซยักษ์ลูกนี้เป็นของคุณวิกฤตผินรับ
ชาวบ้านในตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
โดยเขาเล่าว่าเขาซื้อแตงกวาพันแตงไข่เข้

ซึ่งแตงกวาพันนี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณยี่สิบห้ากรัม
แต่สำหรับเจ้าแตงกวาต้นนี้กลับมีผลที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นอื่น

เพราะมันมีน้ำหนักร่วมประมาณสองกิโลกรัม
ลักษณะภายนอกอาจดูคล้ายแป้งไทย
จึงทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด
แต่จริงแล้วมันเป็นแตงกวายักษ์นั่นเอง
มาต่อกันที่ผักไซยักษ์ลูกต่อไป
กับมะเขือเปราะยักษ์ใหญ่เท่าลูกแตงโม
เมื่อกี้บอกว่ามะเขือใหญ่ใช่ไหม
ตัดหัวออกแล้วก็ผ่ามาเหมือนลูกแตงโมเลยโยมนะ
ปุ๊บโอ้โหแผ่นใหญ่เลยนะ
ลูกเดียวนี่กินอิ่มทั้งบ้านเลย
จะซุปจะแกงจะต้มจะทอด
โอ้โห ลูกมะเขือใหญ่นะนะ เยอะ

แบบนี้เขาไม่เรียกว่ามะเขือเปราะแล้วนะ
แต่ต้องเรียกว่ามะเขือเปราะ
โดยคลิปมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้ถูกเผยแพร่โดยหลวงพี่ท่านนี้
ซึ่งหลวงพี่ได้เล่าว่าท่านบวชเป็นพระอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในอำเภอกรยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
วันหนึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่เขานำของมาถวาย
ซึ่งของที่เอามาถวายก็มีหลายอย่าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมะเขือเปราะยักษ์ลูกนี้นั่นเอง
โดยพระท่านได้บอกว่ามะเขือเปราะลูกนี้
มีขนาดใหญ่เท่าลูกแตงโม
หากนำไปประกอบอาหารคงกินได้ทั้งบ้านเลยทีเดียว
ผักผ่านไปแล้วเรามาดูผลไม้ไซยักษ์กันบ้าง
กับกล้วยหอมยักษ์ลูกใหญ่เท่าแขน
โอ้โหเมาแจ้แม่เจ้า

ขนาดธรรมดาก็ใหญ่มากแล้ว
แต่กล้วยหอมลูกนี้มันไม่ใช่ใหญ่แบบธรรมดานะ
แต่มันมีขนาดใหญ่แบบมหือมา
กล้วยหอมลูกนี้เป็นของคุณออสสองคำชุม
ชาวบ้านในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนั่นเอง
ซึ่งเขาได้เล่าว่ากล้วยหอมต้นนี้
ญาตินำมาให้หลังปลูกจนโต
มันก็ออกลูกใหญ่โตแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
ซึ่งมันมีขนาดใหญ่เท่าแขนคน
มีเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว
และมีความยาวอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตร
เรียกได้ว่าใหญ่กว่ากล้วยหอมขนาดปกติ
ถึงสองหรือสามเท่าเลย
ใครมีใหญ่กว่านี้ส่งมาอวดชาวตลอดข่าว
ให้ดูได้นะครับ